แต่ว่าใครที่ไม่ชอบหนูนี่อาจจะตื่นตกใจเหมือนกัน

เนี่ยนะบางทีก็ดูน่ารัก

เอาไปดูหนูตัวนี้ทั้งมีเสน่ห์ทั้งน่ารักแล้วก็สร้างรายได้

หนูน้อยแล้วล่ะหนูตัวใหญ่ทีเดียว
เกือบเท่าปากโอ่งแล้วล่ะ จริงๆคือแมวเจอแล้วผวาทีเดียวเจอหนูตัวขนาดนี้นะเป็นเป็นคลิปจากเพจฟาร์มหนูนากาฬสินธุ์เนี่ยนะคะเขาก็ปล่อยคลิปสาวน้อยจับหนู เกือบเท่าลูกแมว

คนเขาก็ฮือฮาให้ความสนใจเป็นกระแสโด่งดัง

ซื้อหนูนานี่เยอะเพราะเขาทำเป็นฟาร์มเลยนะคะคุณผู้ชม ครับ
คนนี้ก็คือนางสาวอารยาสำรานบุญหรือน้องอ้อม
อายุยี่สิบแปดปีเป็นเจ้าของฟาร์มหนูนากาลสิน
แต่ว่าสวยแบบนี้ต้องมีสามีแล้วนะคะ
สามีก็คือนายวิชัยยานประสาทหรือว่าคุณก๊อฟค่ะ
อายุยี่สิบแปดปีเป็นคนถ่ายคลิปนี่แหละ
ไปถามเขาหน่อยเถอะว่าจุดเริ่มต้นการเลี้ยงหนูนาเนี่ยมาจากอะไรคะ
ก็คือว่าเห็นที่เพื่อนเพื่อนมีหนูนาเขาเลี้ยงไว้ก็คือมันออกลูก
ก็เลยขอเขามาเลี้ยงเพราะว่าบุคลิกเป็นคนชอบกินหนูนาอยู่แล้ว
เราก็คิดยังไงนะเราจะมีหนูนาไว้กินทั้งปีอย่างนี้ครับ
ก็คือเอามาเลี้ยงแล้วมันแพร่พันธุ์แพร่พันธุ์เยอะ
แพร่พันธุ์เยอะทีนี้มันมันไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องกินแล้ว
ก็เลยคิดเป็นเชิงพาณิชย์ก็เลยเลี้ยงเพราะเป็นพ่อแม่พันธุ์ขายอย่างเงี้ยครับ
สำหรับใครที่อยากเลี้ยงก็เลี้ยงเลยนะคะ หนูเลี้ยงไม่ยากค่ะ
ตอนหนูเลี้ยงแรกก็ศึกษาจากยูทูปตามเพจต่างค่ะ
แล้วก็ลองลงมือเลี้ยงเองเลยค่ะ

จริงแต่ดูเจ้าหนูตัวนี้สิคุณนิวนาวทำไมมันขาวอย่างนี้ล่ะเนี่ย

จริงเขาอาบน้ำหนูได้ด้วยนะน่ะ
พาหนูไปอาบน้ำ

เขานิยมกันนะหนูนาเอาไปทำเป็นอาหาร

ริงเนื้ออุ้ยอร่อย ตัวนึงเขาบอกเป็นกิโลเลยนะน้ำหนัก จริง

ใครอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นเบอร์โทรให้แล้ว

นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สาม หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ค่ะ หนู

ถูกต้องถ้าโดนแมวจับงูจับก็

เลี้ยงมันให้อยู่ในคงในคอกดีอย่าให้โดนจับ